แล้วก็เป็นอดีตสมาชิกอบตด้วยนะครับ
ใช้ไม้งามเนี่ยฟาดหัวเพื่อนจนตาย

เพื่อนคนนี้พอเมาปุ๊บเนี่ยเหมือนเป็นคนละคนเลย
มาพูดจาทำให้เจ็บใจมาพูดว่ายังไงรู้ไหม

เคยนอนกับลูกสาวของอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้ว
เขาบอกว่าเฮ้ยหยุดหยุดเองอย่าพูดหยุด

หนำซ้ำคว้าขวดตีให้แตกเป็นปากฉลาม

ก็เลยต้องคว้าไม้งามมาฟาดครับ

บริเวณหน้าบ้านพบศพนายสมศักดิ์อายุสี่สิบหกปี
นอนตายสภาพศพเนี่ยที่หัวมีแผลแตกนะฮะ

ถูกทิ้งไว้อยู่ข้างศพครับ

เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านและเป็นอดีตสมาชิกอบต.

ยืนรอมอบตัวกับทางตำรวจอยู่

ตัวของผู้ตายเขาเมาแล้วเอะอะโวยวาย

ของนายแสวงก็คือผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะที่ยืนให้การกับตำรวจเนี่ย
เขานอนหลับอยู่ตกใจตื่นขึ้นมา
แล้วพอจังหวะนั้นที่ผู้ตายเนี่ยเห็นหน้าเขาเอง
ก็เลยพูดว่าเออเคยมีอะไรกับลูกสาวเองแล้ว
เท่านั้นแหละครับอดีตผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
หยุดเองอย่ามาพูดเพอร์เจอร์หยุดเดี๋ยวนี้
แต่สมศักดิ์คือผู้ตายไม่หยุดครับก็เลยทะเลาะกัน
จังหวะนั้นนายสมศักดิ์เนี่ยคว้าเอาขวดเปล่าเอามาฟาด
แต่อดีตผู้ใหญ่เนี่ยหลบได้ทัน
พอหลบทันเสร็จแล้วเนี่ยตัวของนายสมศักดิ์ยังไม่ลดราวาศอกนะครับ
เอาขวดซึ่งแตกเป็นปากฉลามแล้วเนี่ยเป็นซี่แหลมเนี่ยนะฮะ
จะเข้ามาแทงจะเข้ามาทำร้ายตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านก็เลยวิ่งไปคว้าไม้งาม
อยู่แถวนั้นแหละครับฟาดเข้าไปที่หัวนายสมศักดิ์อย่างเต็มแรง
จนนายสมศักดิ์แน่นิ่งไปครับ ตอนที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะฮะ
ยังเห็นเลยว่ายังมีเศษขวดแก้วแตกอยู่เลยครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานอะไรต่างเอาไว้ทั้งหมดนะฮะ
ในขณะเดียวกันตัวของผู้ก่อเหตุเองก็ไปแจ้งตำรวจบอกว่าผมเนี่ยฆ่าคนตาย
แล้วไม่ได้หนีไปไหนนะครับรอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่
แล้วพอตำรวจมาถึงเนี่ยตัวของนายแสวงก็สารภาพว่าผมเจ็บใจ
ที่คนตายมันมาพูดหยามเกียรติมาบอกว่ามีอะไรกับลูกสาวผม
ทั้งที่ลูกสาวอยู่ที่กรุงเทพแล้วบอกให้มันหยุดพูดมันก็ไม่หยุด
หนำซ้ำยังจะเข้ามาทำร้ายผมอีก เนี่ยนะฮะ
ถ้าไม่หลบผมคงโดนเขาแทงแล้วแหละผมคงเป็นฝ่ายที่แน่นิ่งนอนตายอยู่ตรงนั้นแทน

วันนี้ครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุบ้านเนี่ยปิดเงียบนะฮะ
คราบเลือดที่พื้นนั้นถูกล้างออกไปเกือบหมดแล้วครับ
เหลือเป็นคราบจางติดอยู่ที่พื้นแล้วก็พบเศษขวดแก้วขวดเบียร์ครับที่แตกอยู่
เนี่ยฮะอยู่ตรงนี้ฮะมุมนี้แหละครับที่บอกว่าคือเขาเนี่ยเอาขวดมาฟาด
พอหลบได้ปั๊บขวดตีให้แตกให้กลายเป็นปากฉลามแล้วจะเข้ามาแทง
แต่พอหลบได้คว้าไม้งามมาฟาดสวนไปนายสมศักดิ์เลยสิ้นใจตายเนี่ยนะฮะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับชื่อว่าผู้ช่วยไพรสนครับเล่าให้ฟัง
วันเกิดเหตุเนี่ยเห็นว่าผู้ตายดื่มเหล้าเมาตั้งแต่เช้าแล้ว
เดินไปตามถนนในหมู่บ้านแล้วเอะอะโวยวายปกติ ผู้ตายถ้าเขาไม่ดื่มเหล้า
เขาเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะมิ้นคุณผู้ชม ชอบช่วยงานในหมู่บ้าน ค่ะ
แต่พอเวลาดื่มเหล้าปุ๊บเปลี่ยนเป็นคนละคนปั๊บ ยอมรับ
ก่อนหน้านี้เคยเห็นว่านายสมศักดิ์ก็คือผู้ตายมานอนพักอยู่แถวบ้านนายแสวงอยู่บ้างบางครั้ง
เพราะตัวนายสมศักดิ์นั้นไม่ได้มีบ้านอยู่ครับ สาเหตุที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากว่า
ตัวของนายสมศักดิ์เนี่ยไปพูด บอกว่าเคยหลับนอนกับลูกสาวของอดีตผู้ใหญ่บ้าน
คนที่เขาก่อเหตุนั่นแหละทำให้เขาโกรธไงแล้ว ก็เลยทะเลาะกันแล้วมันก็บานปลายมาเป็นแบบนี้ ค่ะ
ก็มีครับแต่นอนพ่อง นี่มันก็เมาเหล้าว่าไปเลยอะกะ อืม ความเมาของมันอะว่า
มีความสัมพันธ์กันเนี่ยเนี่ยบ่เคยหันนะครับบ่หัน
แต่ว่าก็เลยกลายเป็นว่าประเด็นว่าแกเกลียด ขึ้นมาเลย แล้วเขากินเหล้านี่เขาชอบเอะอะโวยวาย ครับเครียดเครียดเครียด โมโห ครับ
ตัวตายนี่นะ ชอบ หาเรื่องไปอยู่
นี่เริ่มนี่เปิ้ลน้อย

โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ในฝั่งของผู้ตายเนี่ยรับร่างจากโรงพยาบาล
เพื่อนำไปเผาที่สุสานเมืองเชียงรายครับ

พร้อมกับนำตัวอดีตผู้ใหญ่บ้าน

อบตก็คือนายแสวงผู้ก่อเหตุเนี่ย